กรณีที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลนะคะ
คุณน้าของน้องนักเรียนชั้นป๑โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
แชร์ภาพกันบ้านคณิตศาสตร์ของน้อง

แล้วก็ต่อไปคุณครูบอกว่าผิด
คุณน้าก็เลยงงเอ๊ะมันผิดตรงไหนดูยังไงมันก็น่าจะถูก
เช่นจอยมีมะม่วงสิบสองผล
โจ้มีมะม่วงมากกว่าจอยแปดผล
ตกลงแล้วโจ้มีมะม่วงกี่ผล
ก็ตอบไป ยี่สิบ คุณครูบอกผิด

ใช่แล้วก็มีหลายข้อค่ะ
ที่คุณน้าเขาบอกสอนไปแล้วมั่นใจว่ามันต้องถูก

คือก็พยายามคิดคิดไปทางคุณครูอะค่ะ
ว่าเอ๊ะคิดยังไงจะได้ได้คำตอบเหมือนครูอะไรแบบนี้
สุดท้ายแล้วหายคล่องใจกันแล้วนะคะ
เพราะว่าวันนี้ได้มีคำชี้แจงจากทางผู้มนวยการโรงเรียน

คุณครูออกมายอมรับแล้วว่าคุณครูตรวจผิดเอง
น้องนักเรียนตอบถูกแล้วค่ะ
เพราะเมื่อวานตอนที่เราแสดงตัวอย่างการคิดเราก็ยังลอง
สมมุติฐานว่าถ้าจะเป็นสี่เนี่ย
นั่นแสดงว่าคุณครูตั้งด้วยการลบ

เป็นครูผู้ช่วยได้หกเดือนนะคะ

แล้วก็สอนน้องชั้นป๑ครั้งแรก

ที่ตำบลหนองตำลึงอำเภอพันธองจังหวัดชนบุรี

เจอคุณน้าคุณพ่อคุณแม่ของน้องนักเรียนชั้นปหนึ่งคนนี้ค่ะ
ก็ให้คุณครูแล้วก็ทางผอโรงเรียนชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นก่อนอื่นเลยโรงเรียนก็ขอโทษ
ขอโทษทางผู้ปกครองว่าเป็นความผิดพลาดของครูผู้สอนค่ะ
น้าสาวคือคุณน้าเพ็ญนภาคนโพสต์ภาพก็เลยบอกว่า
เอาจริงนะตอนโพสต์ไม่ได้คิดอะไร
แค่คิดว่าเราสอนหลานถูกแล้วนี่
ทำไมครูตรวจแล้วบอกว่าผิดล่ะ
ก็เลยอยากจะขอความคิดเห็นจากเพื่อน

ครูตั้งคำตอบเอาไว้แล้วว่าผลเป็นลบ
ซึ่งคำถามมันคือเป็นคำถามต้องบวก
แต่ตอนนี้คุณน้าบอกไม่ได้ติดใจอะไรแล้วนะคะ
หลังจากคุยกับทางโรงเรียนก็ลบโพสต์ออกไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็โพสต์ใหม่ว่าเข้าใจแล้ว

ก็ไม่ให้คุณครูและทางโรงเรียนเสียหายไปมากกว่านี้ค่ะ
ส่งให้เด็กต่อใช่ก็เลย
จะเข้าใจปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
เขาบอกว่าคือเขาอ่านเห็นแค่เป็นการลบอย่างเดียว

เหมือนกับว่าต้องรีบตรวจตรวจเร็ว
นักเรียนสามสิบคนตั้งเอาไว้แล้วว่า
มันน่าจะเป็นคำถามเรื่องของการลบอย่างเดียว
คือคุณครูก็เอาผลลัพธ์มาไว้เรียบร้อยแล้วข้อหนึ่ง
อย่างนี้ข้อสองตอบอย่างนี้ข้อสามตอบอย่างนี้
โดยตั้งเป็นเรื่องของโจทย์ลบ

ก็ไม่ได้ดูตัวโจทย์แล้วไงดูแต่ผลลัพธ

ถ้าผลลัพธ์เธอยี่สิบเธอผิดเพราะข้อนี้มันต้องสี่
อย่างนี้ก็ซึ่งทุกคนผิดหมดนะผิดทั้งห้อง
เพราะคุณครูยอมรับว่าคุณครูรีบตรวจ

ขณะที่ท่านผู้มนุยการโรงเรียนนะครับ

ที่คุณครูตรวจการบ้านผิดพลาดนะครับ
เพราะว่าคุณครูคนนี้ก็เพิ่งเป็นครูผู้ช่วย

สอนเด็กป๑ด้วยเป็นการสอนครั้งแรกนะครับ

ก็ผิดพลาดเกิดขึ้นจากการตรวจแบบรวบรัดนะฮะ
แล้วก็นักเรียนทั้งห้องเนี่ย
ทั้งสามสิบคนที่ครูตรวจการบ้านเนี่ย

ครูตั้งคำตอบไว้แล้ว
แล้วก็ตรวจทีเดียวดูแต่คำตอบนะครับ
ซึ่งก็ได้บอกไปแล้วในที่ประชุมว่า
ให้ระวังเรื่องการตรวจการบ้าน
ทางผู้ปกครองก็เข้าใจนะฮะ

แล้วก็ต้องเอาไปพัฒนาแก้ไขกันต่อไป
ตรวจนี้ผู้ปกครองก็อธิบายแล้วว่ามันเป็นการตรวจรวบรัด ครูไม่ได้เจตนาเพียงแต่บวกเครื่องหมายลบ
บวกเนี่ย มันถ้าถูกก็ถูกหมดทั้งห้อง
ปิดจะปิดหมดห้องเช้าข่าวมันเป็นช่วงเย็นจะกลับบ้านครูก็รีบตรวจครับ มีของน้องคนเดียวหรือเปล่า ทั้งสามสิบครับ ตอนนี้สภาพจิตใจคุณครูเป็นไงบ้างครับ แย่ครับ ก็เป็นครูใหม่ครับ แล้วตัวเด็กเองนะครับ ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าผมผมก็พูด
ตัวเด็กตัวน้องนักเรียนที่ครูตรวจการบ้านผิด
ไม่มีปัญหาอะไรแต่ทางโรงเรียนบอกว่าคุณครูคนนี้ตอนนี้เครียดเลยนะ
สภาพจิตใจคือย่ำแย่ค่ะก็ยังไม่พร้อมจะเปิดใจกับใคร
คือเป็นครูใหม่เป็นครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นป๑
สอนทุกวิชาทุกวิชาหลักอย่างนี้ค่ะ
แล้วเพิ่งมาเจอเรื่องแบบนี้เข้าอะนะ คือเหตุการณ์นี้เนี่ย ใช่
ถ้าจะมองว่าเอาเป็นเรื่องดราม่าทางสังคมออนไลน์
อาจจะพูดกันไปคุยกันไปเพื่อแค่สนุกสนานอันนี้คงไม่ใช่
เพราะว่าความผิดพลาดความเออเรอของตัวบุคคลเนี่ย
มันมีได้ทุกอาชีพอะนะอันนี้ต้องยอมรับว่าครูก็เป็นเป็นอาชีพหนึ่งที่งานหนัก
หมอพยาบาลก็หนักนะทุกอาชีพก็หนัก
แต่เวลามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นอย่างคนขับรถ
ถ้าผิดพลาดถ้าเออเลอร์มันนำไปสู่อะไร

ทีนี้มันก็ถ้าเกิดตรวจผิดแบบนี้เด็กเขาก็จะจำสิ่งที่มันผิดไปตลอดไงคะ
ว่าอ๋อถ้าคำถามแบบนี้อ๋อต้องตอบแบบนี้เหรอถ้าเกิดเชื่อครูไปแล้วนะ
ถูกต้องถ้าอีกมุมหนึ่งถ้าเราไม่หาคำตอบว่าเอ๊ะมันผิดจริงหรือเปล่า

เด็กก็จะเชื่อครูแล้วก็อ๋อจำเรื่องผิดไปตลอดอะ
ว่าเออคำถามแบบนี้ต้องตอบแบบนี้แล้วมันก็ผิดยาวอะ
เมื่อมันเกิดเหตุการณ์กรณีนี้ขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาไปแก้ไขปรับปรุงเพื่อพัฒนาต่อ

ไม่ใช่คุยกันแค่เพื่อความสนุกปากใช่ไหม
แต่เรื่องนี้เนี่ยก็มีนักข่าวไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเลยนะคะ
ในแพทย์ธิรเกียจเจริญเศรษฐศิลป์นะคะ
ก็บอกว่ายังไม่รู้รายละเอียดเรื่องนี้นะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผู้บังคับบัญชาผู้อำนวยการโรงเรียนหรือว่าครูใหญ่ของโรงเรียน
ต้องประเมินนะว่าครูคนนี้ยังมีศักยภาพในการสอนอยู่หรือเปล่า
ยังไงก็ตามเรื่องนี้เป็นบทเรียนจริงที่ต้องไปดูมาตรฐานของการเรียนการสอน
เป็นเรื่องของมาตรฐานของครูนะคะซึ่งเรื่องนี้จริงแล้วสามารถร้องไปที่คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพครู
หรือกมวได้นะคะเพราะว่าเป็นเรื่องของมาตรฐานวิชาชีพ
เรื่องนี้ต้องตรวจสอบแต่ก็ต้องเห็นใจเพราะบางทีคนเราก็ผิดพลาดกันได้
ครูอาจจะพลาดจริงแต่ถ้าตรวจสอบแล้วครูคนนี้ทำผิดตลอดเวลา
คือตรวจแล้วมันผิดตลอดบวกลบผิดตลอดเวลาอันนี้อันนี้ไม่ได้แล้วเป็นครูไม่ได้แล้ว
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับครูเขาด้วยนะคะแต่รัฐมนตรีก็บอกว่าก็ต้องพูดในภาพรวมก่อน
ยังพูดในเรื่องของรายละเอียดไม่ได้ยังไม่ได้เห็นรายละเอียดเรื่องนี้มากนักนะคะ
ก็ทุกอาชีพก็ล้วนแต่ทำงานหนักอะนะ มันก็เกิดความผิดพลาดกันได้
แต่ก็ต้องดูแลแล้วก็แก้ไขกันไม่ให้มันมีบ่อยใช่ไหม

โดยเฉพาะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเด็กนะกับเยาวชนนะครับกับคนป่วยอะไรพวกนี้นะครับ